มาในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ
น้องเฟื่องระดามาพร้อมเล่าข่าวในโลกโซเชียลแล้ว
รวายงามแบบไทยว่าน้องจะใส่ชุดผ้าไทยน่ารักมาก

อันนี้เป็นชุดผ้าไทยประยุกต์ซึ่งแบบแต่ละคนก็มีแนวที่แตกต่างกันไป

แชร์ผ้ากันนะคะ

ก็มีสีสันของงานสงกรานในพื้นที่ต่างมาฝากกัน
มีทั้งเป็นเรื่องราวเตือนภัยแล้วก็มีสีสันน่ารักด้วย

เริ่มที่คลิปแรกนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
เผินเนี่ยเหมือนจะคึกคักดีแต่ซูมเข้าไปดูดีเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันนะคะ เขา กระทบ กระทั่งกัน อืม รุมกันเยอะเลย ใช่ นั่น โอ้ โหนะคะ คือเขาปิดถนนเล่นน้ำกันนั่นแหละ อ้าว อ๋อนี่ไงโอ้โฮ มารุมมาตุ้มเลยล่ะ โอ้โฮ อ้าว ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเนี่ย โอ้โฮ อืม คือ บางทีต่อยไปก็เพื่อนตัวเองนะ

อยู่ๆเนี่ยขณะที่กำลังแซงซ้ายก็ล้มโดยที่เอ๊ะสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรนี่รีเพย์ภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เหมือนอยู่ๆก็ล้มลงไป

ล้มปุ๊บแล้วจะทำยังไงถ้าสมมติมีรถเร็วมา ยังดีที่ขี่มาไม่เร็วมากนะคะ แล้วรถเขาก็ขับกันช้าๆ เพราะว่าถนนค่อนข้างแคบเนี่ยค่ะ
เป็นทางที่รถสวนกันด้วย อืม อะอุบัติเหตุชกต่อยกันไปแล้วมาดูที่คลิปน่ารักน่ารักกันบ้างนะคะ
เป็นภาพขณะชายคนนึงนี่เขาขับรถมา
แล้วก็บันทึกได้เป็นพี่คนนี้ไหว้ก่อนหนึ่งครั้ง
สวัสดีครับ ขออนุญาตพรมน้ำนะครับ

ไหว้ก่อน ด้วย ไหว้ ก่อนด้วยนะคะ เป็นการแบบสวัสดีปีใหม่แบบอุ๊ยน่ารัก
คือหลายคนเนี่ยเวลาขับรถจะไม่ค่อยชอบให้คนมา สาดน้ำเท่าไหร่ ค่ะ แล้วอยู่

ใช่นะคะ ขออนุญาตนะครับพี่ครับอ่า
สักหน่อยนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ

น่ารัก นะคะ ใช่ ซึ่งผู้โพสต์ก็บอกว่าพี่คนนี้เนี่ยออกมาไหว้ ประหยัดน้ำประหยัดน้ำ
แล้วพรมน้ำมนต์ให้รถทุกคันที่ขับผ่านภายในซอยยุทธจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ก็ชาวเน็ตก็ถึงกับอดยิ้มกันไม่ได้แล้วก็แชร์กันต่อนะคะ
เป็นดิฉันจะจอดรถลงไปให้คุณพี่เขาพรมน้ำมนต์ให้แบบเต็ม

รับพรกันเลยทีเดียวนะคะ
ปิดท้ายไปที่เชียงใหม่กันบ้างค่ะ
ตำรวจมีการจับกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติเพศชายที่ถอดเสื้อเล่นน้ำนะคะ
แล้วก็เปรียบเทียบปรับในข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
โดยการเปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย
ซึ่งชายต่างชาติคนนี้เนี่ยถูกปรับเป็นเงิน หนึ่งร้อย บาท
โดยพันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์นะคะผู้กำกับกลุ่มงานจราจร
สถานีตำรวจภูทรเชียงใหม่ ชี้แจงกับสื่อค่ะ บอกว่านี่เป็นการทำตามหน้าที่
อันนี้เมื่อวานเขาแชร์กันเยอะมากดิฉันเห็นหลายคนแชร์ต่อกันแล้ว
ส่วนใหญ่จะถามเป็นเสียงเดียวกันว่าเอาจริงเหรอ ผู้ชาย
ผู้ชายถอดกันหนักกว่านี้เลยนะคะ
หนักกว่านี้แล้วอาจจะดูมีความวาบหวามกว่านี้ด้วยยิ่งแบบท่อนล่าง

ต้องไปดูเรื่องข้อกฎหมายว่าเออบางทีต้องดูเรื่องข้อ บางทีเขาใส่กางเกงแบบสั้นๆรัดๆเหมือนกางเกงว่ายน้ำอะ
เขามีแบ่งแยกไหมว่าผู้หญิงผู้ชายแบบไหนหรือว่าอย่างไร
นั่นน่ะสิแต่ว่าก็หลังจากที่มีเรื่องราวนี้เผยแพร่ออกไปว่า
ฝรั่งถอดเสื้อเป็นผู้ชายโดนปรับหนึ่งร้อยบาท
ก็มีการนำภาพของหญิงสาว
อ้างว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
มา เปรียบเทียบกันด้วยบอกว่า
เนี่ยมันน่ากว่าไหม เออ ก็เขาไม่ได้ถอดเสื้อ แต่

นี่ใส่แต่ข้างนอกหรือเปล่าไง แต่อันนี้นี่แม่ เนาะ นั่นน่ะสิ

เขาก็เอ๊ะ ยังไงคืออาจจะแบบ ไม่ ไม่เห็นหรือเปล่า จริงเหรอ อาจจะ ไม่เห็น
คุณมันกางเกงในแล้วนะคือมันชุดว่ายน้ำแหละ
แต่ว่ามันมัน

หรือว่าคุณตำรวจอาจจะยังไม่เจอกลุ่มนี้หรือเปล่า
แต่ว่าบังเอิญไปเจอนักท่องเที่ยวต่างชาติคนนั้นพอดี
เขาก็ใส่ขายาวคุณเขาบอกเขาใส่ขายาว
คือถ้าขายาวแขนยาวไม่เป็นไรใช่ไหม

มีวันก่อนเจอคลิปอีกคลิปนึงนะเป็นงานสงกรานนี่แหละ

แล้วก็ด่ากราดเหมือนกับว่าคลิปเขาเขียนหัวข้อว่าเจอคนจริง

ไหนใครที่มีเรื่องมาเจอกับผมนี่

เหมือนโดนคุณครูต่อว่าเหมือนโดนคุณครูทำ
คนที่อยู่แบบในงานรอบข้างก็เป็นแบบวู้แบบเชียร์กัน
เจอคนจริง เจอคนจริงเทพ มาก ใช่ใช่
แต่ว่าก็ยังไงก็รณรงค์ให้ทุกคนแต่งกายให้เรียบร้อย
เวลาไปเล่นสงกรานต์นะคะโดยเฉพาะสาวๆ ค่ะใช่

ก็ตัวเองนั่นแหละที่จะเดือดร้อนไม่เดือดร้อนก็ตัวเองนี่แหละ